อย่างที่ผมเรียนไป ตั้งแต่ต้นแล้วว่า
ก็คือกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด
ซึ่ง มีตัวเวลาที่มีความละเอียด
ระดับเสี้ยววินาทีหนึ่งในยี่สิบห้าวินาที
ตัวเวลานี้เนี่ยก็เอาไปคำนวณหาอัตราเร็วได้
ตัว อัตราเร็วเนี่ยเกิดมาจาก

เราดูภาพจากกล้องวงจรปิดเราก็เห็นได้ใช่ไหมครับว่า
รถเคลื่อนที่จากจุดจุดไหนบนที่เกิดเหตุ
เคลื่อนที่ไปยังจุดไหนในที่เกิดเหตุ
เราก็สามารถวัดระยะได้

แล้วก็ตัวเวลาเนี่ยเราก็สามารถจับเวลาได้
ในระดับที่ละเอียดเป็นเสี้ยววินาทีหนึ่งในยี่สิบห้าวินาที

ดังนั้น ก็คำนวณอัตราเร็วออกมาได้
แต่จะไม่ได้เป๊ะเป็นตัวเลขแบบ เป็นตัวเลขเดียวไปเป๊ะ
ว่ากี่กิโลเมตรต่อวินาทีไม่ได้ออกมาขนาดนั้น

ก็คือการวัดทุกครั้งก็จะมีความไม่แน่นอนของมันอยู่

ความเป็นไปได้ว่าน้อยสุดที่เป็นไปได้เนี่ยเท่าไหร่

กว่า ร้อย กว่าร้อยกว่าผิดกฎหมายแน่ๆครับ ใน ร้อยกว่า ร้อยกว่าอ่าซึ่ง

คือสารวัตรจำจำหลักสิบไม่ได้
ถูกไหมคะแต่ว่ายังไงขึ้นร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่
สำหรับที่พิสูจน์หลักฐานทำตอนนั้น อ่าแต่ว่ายังมันอยู่ในช่วงอย่างที่สารวัตรบอกถูกไหมคะ ถูกต้อง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพิสูจน์หลักฐานออกมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ
แล้วมันเข้าเรียนขอกลับไปที่อีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องที่บอกว่าไม่ได้มีการปาด
เพราะฉะนั้นการที่จะสู้ว่าสมมุตินะคะผู้ต้องหาจะสู้ว่าไม่ได้ขับรถเร็ว
และไม่ได้ขับรถประมาทเนี่ยคืออย่างนี้ ก็ไปพิสูจน์ในศาลได้เลยถูกไหมอาจารย์
ได้ครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบมานะคะคือการเข้าไปสู้ในกลไกต่าง
คือก็จะพยายามพิสูจน์ความเร็วแล้วก็ความประมาทของผู้ขับนั่นแหละ
ใช่ว่าการกระทำของเขาเนี่ยครบองค์ประกอบและเป็นความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า
เหตุผลมันคืออะไรตรรกะมันคืออะไรสิ่งพยานพฤติเหตุแวดล้อมทั้งหมดมันคืออะไร
ซึ่งซึ่งถ้าผู้ต้องหาชัดเจนนะคะแล้วก็ไปร้องขอความเป็นธรรมด้วยประเด็นเหล่านี้เนี่ย
จริงไปอยู่ในศาลก็จบนะเพราะก็จะพิสูจน์ได้เลยว่าถ้าตัวเองมั่นใจก็คือจะจบว่าไม่ได้ประมาทไม่ได้เร็ว
คือโดยโดยการสู้คดีเนี่ยไปสู้ในชั้นศาลก็ได้ อันนั้นก็จะเป็นที่ยุติเลย
ศาลพิพากษาก็แปลว่าจบอันนั้นผิดถูกในศาลชี้ออกมา ค่ะ
แต่ในกรณีที่ร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยมันก็จะได้เพียงแค่ว่าการวิเคราะห์แล้วสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ในความเห็นเนี่ยแปลว่ามันไม่เพียงพอที่จะสั่งฟ้องดำเนินคดี
แต่คำตอบตรงนี้อาจจะไม่ตอบว่าผิดหรือถูก
ค่ะอาจารย์ขอคำถามสุดท้ายค่ะคือถ้าตามข่าวแล้วเนี่ยนะคะ ดูแล้วอัยการสูงสุดตัวอัยการสูงสุดไม่รู้เรื่อง
เอ่อเอาว่าท่านยังไม่ได้ลงนาม
คำถามคือแล้วถ้าคำถามของสังคมมันออกมาขนาดนี้
แล้วท่านไม่ได้เป็นคนลงนามในคำสั่งที่ส่งไปถึงตำรวจขนาดนี้เนี่ย
ถ้าท่านจะกลับคำสั่งอายการสูงสุดมีอำนาจไหมคะ
จริงแล้วท่านเป็นท่านเป็น ผู้บริหารสูงสุดขององค์กรนะครับ
ในลักษณะที่ ท่านสามารถที่จะมาตรวจสอบข้อที่จริงได้
แล้วก็ดูทบทวนข้อที่จริงทั้งหมดได้
ถ้าความเห็นท่านไม่เห็นด้วยกับ สิ่งที่ปรากฏออกไปแล้วเนี่ย
ตัวท่านเองน่าจะมีสิทธิ์ในการที่จะทบทวนเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันครับ
แม้ว่าโอ้ขั้นตอนไปถึงตำรวจแล้ว

แต่ตรงนี้ผมถึงบอกว่าการตรวจสอบข้อที่จริงทั้งหมด
ถ้า การลงนามสมมุติว่ามีเหตุที่มันเกิด มีอะไรขึ้นมา
ไม่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมาสมมตินะฮะ ค่ะ
อย่างนี้ท่านเองก็สามารถทบทวนได้
แต่โดยกระบวนการปกติเนี่ยแปลว่าเรื่องนี้มีการสั่งฟ้อง
โดยผู้รักษาการแทนผู้ปฏิบัติหน้าที่ในนามของทางหน่วยงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันก็ยุติในการที่ไม่สามารถที่จะ กลับมาสั่งฟ้องได้อีก
แต่ตัวท่านอายการสูงสุดเนี่ยท่านอาจจะมาทบทวนเรื่องนี้ว่า
มันมีการปฏิบัติตรงไหนที่ไม่ชอบมาพากลอย่างไรหรือไม่

ถ้ามันมีตรงไหนไม่ชอบท่านก็มีสิทธิ์ที่จะกลับให้มันถูกต้องตามกฎหมายได้
แต่เรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
แปลว่ากระบวนการเนี่ยโดยหลักวันนี้ยุติแล้ว

แล้วสิ่งที่อยากจะรู้จริงๆก็คือว่าทาง สำนักงานอัยการสูงสุด
ท่านมีคำตอบอะไรให้กับสังคมท่านอยากจะชี้แจงอะไรกับสังคม
เพราะวันนี้ในกระบวนการยุติธรรมโดยส่วนตัวผมเนี่ย
ผมไม่อยากจะเห็นกระบวนการยุติธรรมที่ทำอะไรออกมาแล้ว

ดังนั้นถ้าทุกอย่างมันชัดเจนมันสามารถตอบได้
มีหลายกระบวนการยุติธรรมที่เวลาเขาชี้อะไรขึ้นมาเนี่ย
มันมีทั้งความเห็นส่วนตัวความเห็นของกรรมการ

ถ้าชี้แจงได้งั้นสังคมยุติครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราไม่ได้สายของทางอายการ
แล้วก็พยายามจะติดต่อไปที่ตำรวจพื้นที่
ก็คือทองหล่อก็ไม่ได้รับสายนะคะ

ต้องออกมาอธิบายนะคะไม่ได้คาดหวังนะคะ
ต้องออกมาอธิบายนะคะเพราะว่าถ้าจบไปแบบนี้แบบมีคำถาม
สิ่งที่ต้องรับหลังจากนี้คือมาตรฐานแบบนี้จะต้องถูกใช้กับทุกกรณีทุกคน
แล้วการจะพูดถึงการใช้กฎหมายโดยที่อธิบายได้ไม่ทั้งหมดทุกมิติ
นี่เป็นต้นทุนที่สูงมากนะคะที่หน่วยงานและกระบวนการยุติธรรมต้องรับผิดชอบ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ